นี่เนี่ย แล้วเคยรู้จักกันมาก่อนไหมคนร้าย ไม่เคยเห็นเลยที่เสียหายก็คือ ไม่ค่ะ ไก่เบอร์ภูเก็ตที่วันสี่สมาคมสถาปนิกครับโชคดีวันสี่วันสิบ
ลาเท่าไรปีไปตรง สิบ สามสี่สาม สิบเอ็ดสี่สิบ สาม
อเออสิบสามตีสิบสาม ตีสามตีสี่แถวนั้น
สี่ห้าไม่
ตังเป้งๆเขาก็ยัง ไม่ไป ที สี่ ห้า อ๋อ

ถ้านาฬิกาเราตรงนะอันนั้นเท่าไหร่นะว่าแป้ง น่าจะตรง เก็บที่วัดสิทธิรปภคือจะบ่าย มัน เดินมานี่ต้องไปเดินไปนู่นอืมพอไปเดินพอไปตุ๊กเดินมาปุ๊บมันไปเลย